คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องแก๊งทวงหนี้กันหน่อยค่ะ
แก๊งทวงหนี้เวลาเป็นข่าวเนี่ยนะคะที่เราได้ยินกัน
คนที่ถูกกระทำเนี่ยก็มักจะเป็นลูกหนี้ที่แก๊งทวงหนี้ไปทวงนะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้ข่าวนี้ที่กำลังจะเล่าให้ฟังเนี่ยค่ะ
คนที่ถูกกระทำก็คือคนที่ไปทวงหนี้ค่ะ
ทวงหนี้ลูกหนี้ไม่ได้ก็ปรากฏว่านายทุนก็ทำร้าย

ตัวเขาเองเนี่ยต้องไปร้องกับสายใหม่ต้องรอดให้ช่วยเรื่องนี้เลยค่ะ มาช่วยสายใหม่นะ แล้วเป็นไงบ้าง อ่า มีญาติไหมพี่ มีญาติไหมน้องบ้านอยู่แถวไหนญาติเราอยู่ที่จังหวัด
นะ โอเค อ่าอ่ารอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเปิดประตูนี้ อ่านี่คือบ้านนี้ต้องไปช่วยค่ะ

กับตำรวจสพคูคศนะคะไปช่วยนายสุอายุสามสิบห้าปี
แล้วคุณผู้ชมดูตรงประตูตรงประตูเนี่ยนะคะ
ก็มีแม่กุญแจล็อกอยู่ข้างนอกเพราะฉะนั้นเขาก็ออกมาไม่ได้
คือหมายความว่าถูกขังเอาไว้ในบ้านหลังนี้สุดท้ายก็เลยงัดกุญแจค่ะ
พาในสุออกมาได้ในที่สุดนะคะเมื่อวานนี้นะคะ
เบื้องต้นนายสุบอกว่าเขาเป็นคนเก็บเงินกู้
ก็คือมีอาชีพรับจ้างทวงหนี้นั่นแหละนะคะให้กับในทุน
หนี้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าแต่หลังเนี่ยเก็บเงินรายวันไม่ได้
จนยอดเนี่ยมันค้างต้องเก็บกว่าห้าหมื่นบาทนะคะ
สุดท้ายเนี่ยพอเก็บเงินคนอื่นไม่ได้ก็เลยถูกนายแอ้อุ้มมาขังแล้วก็ซ้อมนะคะ
ทำร้ายร่างกายทั้งต่อยใบหน้าเอาขวดตีหัวใช้ปืนขู่
ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดมกราคมแล้วก็บังคับให้หาเงินมาใช้หนี้แทน
ยอดเงินจาก ห้าหมื่น บาทเพิ่มเป็น แปดหมื่น บาท
ถ้าไม่หามาให้ก็จะถูกทำร้ายแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆนี่นี่ดูสภาพนะคะล่าสุดวันนี้ค่ะที่
พคูคศ ทีมงานสายใหม่ต้องรอดก็พานายสุไปพบพนักงานสอบสวนเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ในสุเปิดเผยบอกว่าเก็บเงินให้ในทุนเนี่ยได้มาหกเดือนแล้วนะคะ
ค่าตอบแทนก็เป็นเงินเดือนหมื่นกว่าบาท
ก็มีกฎว่าต้องเก็บเงินให้ได้ตามยอดที่เขากำหนด
ของเขาต้องเก็บให้ได้วันละสองหมื่นกว่าบาทค่ะ
คนรับจ้างทวงหนี้นะคะเก็บเงินไม่ได้ต้องเอาตังค์ตัวเองเติมลงไป
จนกระทั่งในทุนจับได้ว่าส่งเงินไม่ครบ
ก็เลยถูกลูกน้องในทุนจับตัวมารุมซ้อมใช้ขวดเบียร์ตีหัว
แล้วตอนที่รุมซ้อมเนี่ยก็ยึดโทรศัพท์ไปด้วย
แล้วก็เอามาคืนเพื่อให้ติดต่อทำยังไงก็ได้ให้หาเงินมาคืน
เขาก็เลยถือโอกาสตอนที่ได้โทรศัพท์มาเนี่ย
ขอความช่วยเหลือจากเพจสายใหม่ต้องรอด
เขาก็ยังเล่าอีกนะคะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
คือก็โดนยึดรถมอเตอร์ไซค์ไป
น้องสาวก็ไปช่วยหาเงินมาใช้ให้แต่ก็ทำยังไง
ก็ไม่รู้ทำไมก็ยังไม่ยอมปล่อยมานะคะ
ตอนนี้ตัวเขากังวลเรื่องความปลอดภัย
เพราะว่าเคยถูกข่มขู่หลายครั้งห่วงครอบครัวก็ห่วงนะคะ
เขาเนี่ยไม่เคยเจอในทุนคนนี้นะคะ
เพียงแต่ว่ารับเงินค่าจ้างผ่านทางบัญชีเท่านั้นค่ะ
ตังค์ไม่ได้นะแล้ว มัน บัญชีไม่ตรง คือผมต้องเอาตังค์เนี้ยเก็บตังค์มาแล้วก็เอาของลูกค้าคนนี้มาใส่ตัวนี้ให้บัญชีมันตรงทุกวัน
แล้วคราวนี้เขาจับได้ เลยมาซ้อมเลย
ล็อกผมไว้ให้เอาเอาตังค์มาเคลียร์ ผมว่า
แปดหมื่นบาทนะ ถ้าเราไม่มีเคลียร์ก็ขังนะแล้วก็ซ้อนอยู่นั่น
ทางตำรวจสภคูคศนะคะก็ตรวจสอบ
แล้วเบื้องต้นพบว่าในทุนคนดังกล่าวอยู่ในย่านรังสิตค่ะ
ก็เดี๋ยวจะขยายผลจับกลุ่มไปจนถึงในทุนที่อยู่เบื้องหลังนะคะ
แล้วก็ประสานกระทรวงยุติธรรมเพื่อช่วยเหลือคุ้มครองพยานด้วย
โอ้โหนี่ค่ะถูกทำร้ายกักขังด้วยนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งมุมนะคะของแก๊งทวงหนี้วันนี้ค่ะ
ที่ปรากฏเป็นข่าวออกมานี่คือคนทวงหนี้ค่ะ
ที่ถูกในทุนทำร้ายค่ะ